ฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกกันบ้างนะคะ
บุรีรัมยูไนเต็ดจ่าฝูงค่ะยังคงโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยม

บุรีรัมยูไนเต็ดจากฝูงชุดสีเหลืองเปิดบ้านพบกับบุรีรัมย์
บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดบ้านพบกับสุพรรณบุรีค่ะ หนึ่งนาทีเศษนะคะ
ไป ครึ่งหลังนาทีที่ ห้าสิบสอง สุพรรณบุรีได้จังหวะสวนกลับนะคะ สุดท้ายเป็นธนาสิทธิ์ศิริพลาค่ะ ยิงหักข้อเสียบเสาไกลนะคะ ตามตีเสมอ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งให้สุพรรณบุรี
แต่นาทีที่ ห้าสิบเก้า ค่ะ ดิโก้ ลุยซันโตนะคะ ถูกสกัดจากด้านหลังค่ะ ผู้ตัดสินเป่าให้เป็นจุดโทษ
ก่อนที่สุดท้ายเดียโก้จะลุกขึ้นมาสังหารเองไม่พลาดค่ะ เป็นประตูชัยให้บุรีรัมย์ชนะไป สอง ประตูต่อหนึ่งคว้าชัยชนะนัดที่ หก ติดต่อกันเก็บเพิ่มเป็น หกสิบสอง คะแนน
ทิ้งห่างแบงคอกยูไนเต็ด สิบสอง คะแนนนะคะ แต่แข่งมากกว่า หนึ่ง นัด ส่วนสุพรรณบุรีมี ยี่สิบเก้า คะแนนอยู่อันดับที่ สิบสาม ค่ะ
อีกหนึ่งคู่นะคะ ราชนาวีชุดสีขาวอันดับที่ สิบหก เปิดบ้านพบกับเมืองทองยูไนเต็ดอันดับที่ห้าค่ะ
เกมนี้กว่าจะมีประตูนั่งรอถึงนาทีที่ เจ็ดสิบสาม ค่ะ และก็เป็นลูกโหม่งของไฮเมตี้ เฟอร์นันเดสนะคะ เมืองทองนำหนึ่งประตูต่อศูนย์
แล้วก็เป็นไฮบาตี้นะคะที่ยิงเข้าไปค่ะเมืองทองก็ชนะไปสองประตูต่อศูนย์
กลับมาคว้าชัยชนะครั้งแรกในรอบ หก เกมหลังสุดรวมทุกรายการเก็บเพิ่มเป็น สี่สิบสี่ คะแนนขึ้นมาอยู่อันดับที่สี่
ส่วนราชนาวีมี ยี่สิบเอ็ด คะแนนนะคะยังอยู่โซนตกชั้นอันดับที่ สิบหก ค่ะ